ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายพื้นที่วันนี้คุณเขมสอน
ก็จัดกิจกรรมวันวิสาขบูชากันด้วยนะคะ
อย่างที่วัดสะเกดค่ะปีนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
ก็ได้มีการอัญเชิญพระธรรมเจดีพระไตรปีดกโบราณ
อายุมากกว่า สองพัน ปีมาประดิษฐานด้วย
ติดตามบรรยากาศสดกับคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดสะเกตเชิญค่ะ
แม้ว่าเวลานี้ฝนจะโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะคะ
แต่ก็ยังคงมีชาวพุทธตั้งใจมาเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหารกันอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ยังจะได้มาสักการะพระไตรปิฎกอายุกว่า สองพัน ปี
ซึ่งอันเชิญมาจากประเทศนอเวย์
และจะมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้เพียงแห่งเดียวในไทยและอาเซียนด้วยค่ะ
เนื่องในวันวิสาขบูชาปี สองพัน
มหาเทราสมาคมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ร่วมกับวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร

พระไตปิดกโบราณมาจากสถาบันอนุรักษ์สเคอร์เย่นประเทศนอเวย์

ซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นประเทศสุดท้าย
ก่อนจะอัญเชิญกลับประเทศนอเวย์
โดยในช่วงบ่ายที่ผ่านมาพระวิจิตรธรรมาพร
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
เป็นผู้อัญเชิญลงจากบุษบกที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
และมีนายวีรมุสิกพงศ์เป็นผู้อัญเชิญขึ้นขบวนรถโบราณ
เคลื่อนจากท้องสนามหลวงผ่านอนุสวรีประชาธิปไตย
เข้าสู่ถนนหลานหลวงถนนจักรพรรดิพงศ์
หยุดขบวนหน้าวัดสะเกดที่ลานด้านหน้าโพลังกา
จากนั้นนายวีระโมสิกพงศ์อัญเชิญพระธรรมเจดี
ลงจากขบวนรถประดิษฐานบนแท่นด้านหน้ารูปเหมือนเจ้าประคุณ
สมเด็จพระพุทธาจารย์
โดยพระวิจิตรธรรมาพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
กล่าวว่าการอัญเชิญพระธรรมเจดีในครั้งนี้
เพื่อความสถิตสถาพรแห่งบวรพระพุทธศาสนา
ยังได้ร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ซึ่งเป็นตัวแทนมหาสมาคมก็ได้อัญเชิญพระคัมภีร์มา
ซึ่งก็ถือว่าทางรัฐบาลนอเวย์เอง
ก็จะได้ร่วมในวาระที่พิเศษที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งทั่วโลกก็ทราบดีว่าพระองค์ท่าน
ทรงเป็นเอกอัครศาสนุปธรรมภกที่ยิ่งใหญ่
ของชาวพุทธทั่วโลกที่ที่ทราบกันอันนี้ก็
ชาวไทยก็มีความภาคภูมิใจในส่วนนี้
และในช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีสวดสาธยายพระไตปิดก
นำโดยพระมหาจิมกายสุตยาโน
ก่อนที่จะทำพิธีอันเชิญพระธรรมเจดีเข้าสู่พระอุโบสถ
ซึ่งมีราชเลขานุการในพระองค์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เอกอัครราชทูตนอเวย์ประจำประเทศไทย
ตัวแทนภาครัฐเอกชนตัวแทนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี
สำหรับวัดสะเกดราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงอายุกว่า สองร้อยสามสิบสอง ปี
มีชาวพุทธและนักท่องเที่ยวนิยมมาสักการะบูชาจำนวนมาก
และวันนี้ก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาไม่ขาดสาย
แต่ในค่ำคืนนี้เป็นพิเศษที่จะมีพิธีอัญเชิญพระธรรมเจดี
ขึ้นไปปฏิสถานบนภูเขาทองด้วยนะคะ
สำหรับประชาชนท่านใดที่ต้องการจะมาไหว้พระทำบุญหรือเวียนเทียนที่วัดสาเกต
แนะนำว่าให้มารถสาธารณะนะคะ
เพราะขณะนี้ทางวัดปิดถนนทางเข้าเพื่อที่จะเปิดเส้นทาง
ให้แก่การเคลื่อนขบวนพระธรรมเจดีไปสู่ภูเขาทอง
ก็นำพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนสวดมนต์
เพื่อที่จะบูชาพระธรรมเจดีภายในพระอุโบสถ
ซึ่งเราจะมีบรรยากาศให้ทราบในช่วงต่อไปด้วยค่ะ
สุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดสะเกดราชวรมหาวิหารค่ะ
ขอบคุณคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธินะคะ
ดูหน้าตาคุณสุภานีนี่อิ่มบุญเลยนะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าและช่วงเช้าคุณสุภานีก็อยู่สนามหลวง
มีการทำบุญตักบาทที่ท้องสนามหลวงด้วยนะคะ